ต่อกันที่คู่เพื่อนซีกันบ้างดีกว่า

แต่เขาไม่ได้คู่กันนะเขาเป็นเพื่อนซีกัน

เมื่อวานนี้ค่ะในงานเปิดตัวละครพระนาง

มาพร้อมกับผู้จัดแล้วก็นักแสดงของเรื่องค่ะ

ณเดชน์แล้วก็คิมเนี่ยเขากลับมาเล่นละครด้วยกันครั้งนี้

เพราะอะไรเขาสนิทกันมากไง

หน้ายังเด็กเหมือนเดิม

ฉากกุ๊กกิ๊กของทั้งคู่ในละครเนี่ย

มันจะต้องดุเดือดกว่าเดิมแน่นอน

เปลี่ยนหรือไม่อย่างไรส่งมาบอกเรากันได้

สวยขึ้นหล่อขึ้น ถูกต้องคุณผู้ชมคิดเห็น

แต่ว่าช่วงนี้ลองไปฟังเสียงทั้งคู่ดูหน่อยค่ะ
ขึ้น สนิทมากขึ้น เขินอยู่ดีก็ เขินอยู่ดีเนาะ

Love scene ตอนนั้นน่าจะเป็นแบบแบบเด็ก อะไรอย่างเงี้ยฮะนี่ก็จะจุ๊บ

ไม่เหมือนกัน สวยเนอะหล่อด้วย
หล่อขึ้นเป็นกองเลยคุณผู้ชมส่วนเรื่องหน้าเด็ก
กินขาดอยู่แล้วเรื่องนี้ค่ะหนุ่มณเดชน์ค่ะ
ขอเป็นตัวแทนหมู่บ้านเอาความลับเกี่ยวกับงานปาร์ตี้สละโสดของหนุ่มหมาก
ที่จะจัดขึ้นเร็วนี้เจ้าตัวบอกว่างานนี้เนี่ยนะ
เพื่อนเพื่อนลิสต์กิจกรรมให้ว่าที่เจ้าบ่าวกันแบบจัดเต็มเออ
งานนี้สาวคิมก็ถึงกับฝากหนุ่มณเดชน์ว่าณเดชน์จ๋าดูแลหมากดีนะ
เพราะว่าในวันเดียวกันนี้สาวคิมเขาก็ต้องเตรียมตัวไปฉลองปาร์ตี้สละโสดของตัวเองเหมือนกันจ้า

จริงแล้วผมแบบพยายามหาอะไรมาที่แบบว่า ง่ายสบายไม่ต้องแบบว่า เหงื่อตกยางออกครับผม

กิจกรรมตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้ายันสี่ห้าทุ่มเลยครับ
หวังว่าพี่หมากน่าจะแฮปปี้ที่จะได้ทำอะไรแบบนั้น
ก็เป็นวันหนึ่งที่เราปล่อยจอยเลย

วันเดียวกันเราจัดวันเดียวกันแต่คนละที่

ว่าเพื่อนอาจจะดูแลได้ดี

แหมสามัคคีชุมนุมมากเลยนะคะมีการจับมือกันด้วยนะ

แต่ออร่าว่าที่เจ้าบ่าวว่าที่เจ้าสาวมันพุ่งแรงมากเลยเน
ใช่แต่ว่าดิฉันเชื่อว่าถ้าเรื่องนี้ออกอากาศเมื่อไหร่เปรี้ยงแน่
เอฟซีเยอะทั้งคู่คุณผู้ชมนะ